อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันใน
รู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้ววันนี้ชิสารายงานตัวนะคะ
เช้าเช้าแบบนี้อาจจะดูท้องฟ้าแจ่มใสนะคะแต่ได้อย่าประมาทไปค่ะ
เพราะว่าหลังเที่ยงไปจนถึงบ่ายค่ำนั้นจะมีโอกาสฝนตก
ยิ่งวันนี้ตีห้าที่ผ่านมานี่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก
บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะปัจจัยจากอะไรเปิดเว็บไซต์ดูเลยนะคะ
กลุ่มเมฆฝนปกคลุมอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนคือเหนือและอีสานค่ะ
ก็เรียกว่ารับฝนกันชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวสิ่งที่ต้องระวังก็คือ
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากหรือว่ารวมถึงบางพื้นที่อาจจะมี
เรื่องของทางน้ำที่อาจจะไหลไม่ดีด้วยเหมือนกันนะคะปัจจัยคือ
มีห่อมฝนอยู่ด้านบนที่เลยจากไทยไปหน่อยนึงค่ะแต่ว่าตอนนี้จะมีร่องฝนพาดผ่านมา
ทำให้บริเวณตอนบนของประเทศไทยมีฝนตกมากขึ้นประกอบกับคลื่นลมนะคะ
เป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นซึ่งลักษณะอากาศแบบนี้ค่ะ
ส่วนฝนที่จะตกในวันนี้ค่ะเช้าเช้าแบบนี้อาจจะไม่ค่อยมีนะคะ
แต่ถ้าหากนับเวลาแล้วเป็นช่วงสักเที่ยงบ่ายสองหรือสี่โมงเย็นเป็นต้นไปจะเริ่มเห็นกลุ่มเมฆฝนเกาะกลุ่มกันหนาแน่นกระจายไปตามภูมิภาคต่างๆนะคะ
โดยรวมแล้วก็คือทั่วประเทศไทยจะมีตกหนักมากหน่อยก็คือแถวภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือตอนบนนะคะ
ช่วงเวลาไฮไลท์เลยคือหลังสี่โมงเย็นเป็นต้นไปดังนั้นแล้วเนี่ยวางแผนการทำกิจกรรมให้ดีถ้าหากอยากจะต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งเน้นเป็นช่วงเช้าดีกว่านะคะ
ส่วนคลื่นในทะเลค่ะอ่าวไทยสงบดีนะคะส่วนอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรแต่นับจากวันพรุ่งนี้อาจจะต้องประเมินและพิจารณากันใหม่ค่ะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศนะคะแดดร้อนหรือเปล่าบอกเลยว่าวันนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ
ช่วงเที่ยงบ่ายสองเป็นช่วงสะสมความร้อนดังนั้นบริเวณตอนกลางของประเทศภาคกลางภาคอีสานตอนกลางก็จะรู้สึกร้อนกว่าพื้นที่อื่นยิ่งร้อนมากเท่าไหร่เป็นสัญญาณว่าช่วงบ่ายช่วงค่ำก็จะตกมากเท่านั้นด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะเราไปดูบรรยากาศนี้กันบ้างดีกว่านะคะไปเที่ยวค่ะใครที่ชอบเดินป่าเป็นสายท่องเที่ยวแบบนี้ค่ะจนภัยแบบนี้นะคะเตือนกันนิดนึงสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ค่ะไปล่องเรือคายักที่แก่งผาเทวดาบ้านเขาวงอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นก็ไปกันคึก

ลักษณ์ของแก่งผาเทวดาก็คือการล่องเรือคายักไปตามลำน้ำเป็นระยะทาง เก้า กิโลเมตร สองข้างทางจะมีวิวธรรมชาติให้ได้ชม รวมไปถึงไปดูวิถีชีวิตการเกษตรของชาวบ้าน
ที่ทำสวนทำไร่อยู่สองฝั่งด้วย
แต่สังเกตนะถ้าใครไปร่องแก่งแบบนี้
ถ้าน้ำขุ่นมากเมื่อไหร่เนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาการท่องเที่ยวอีกทีหนึ่ง
เหมาะสมหรือไม่เพราะอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน

ในช่วงฤดูน้ำหลากแบบนี้นอกจากน้ำจะเต็มลำทานแล้ว
ป่าเขาและพื้นที่ต้นน้ำก็ชุ่มฉ่ำมีน้ำหลากเช่นกันนะคะ
ช่วงนี้แหล่งท่องเที่ยวตามน้ำตกก็เลยสวยงามมากกว่าฤดูอื่น
อย่างที่น้ำตกมณีงามจังหวัดพิสุนุโลก
ถือว่าเป็นน้ำตกใหม่ที่เพิ่งค้นพบเมื่อปีที่แล้วค่ะ
อยู่ด้านหลังค่ายพักแรมภูหินร่องกล้าเป็นน้ำตกเล็กนะ
แต่ว่าโดดเด่นด้วยพันไม้ทางธรรมชาติอย่างเช่น
รากไซที่ไหลยาวที่ทอดตัวลงมาเป็นสายแบบนี้สวยงามจริงค่ะ
และยังมีดอกลิ้นมังกรสีส้ม

ดอกหินประดับสีขาวแซมอยู่เป็นระยะ
ท่องเที่ยวที่ชื่นชอบความสวยงามทางธรรมชาติแบบนี้ต้องไปพิสูจน์ด้วยตาของตัวเอง
และอย่าลืมรักษาสุขภาพและรักษาสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะ